เวลาไปเข้าค่ายเขาจะมีให้เลือกว่าคุณจะจ่ายแบบพันสามเหมาเป็นค่าอาหารตลอดเวลาการเข้าค่าย
เปล่า น้องคนนี้ก็จ่ายพันสามหวังว่าจะได้กินดีอยู่ดี แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าแมวกินยังไม่อิ่มเลย
ครับ คุณผู้ชมดูถาดอาหารนี้ รอดอฝึกหนักพี่เบิร์ตใช่ไหมต้องเดินขึ้นเขาต้องยิงปืนต้องแต่ได้กินแบบนี้ถามว่ามันอิ่ม อุ้ยจริง
ไหม น่องไก่ทอดหนึ่งชิ้นใช่ไหม มันมันไม่ใช่น่องขาด้วยสิมันเป็นปีกบนด้วย แล้วก็มีเวเฟอร์ชิ้นหนึ่งเออเนี่ย

เขาบอกอย่างที่เห็นเลยว่ามีข้าวเนี่ยสักประมาณหนึ่งทัพพีได้

นะฮะแล้วก็มีขนมเวเฟอร์ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นนะฮะ
ก็มีการโพสต์ลงโซเชียลมีการแชร์กันเยอะ
บอกว่ามันไม่สมกับเงินที่จ่ายไปเลยแม้แต่น้อยกินก็ไม่อิ่ม
ตอนนี้มีคนแชร์เยอะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
เป็นภาพถาดอาหารของนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารอดอร์
เขาไปเข้าค่ายแล้วเขาจ่ายเงินค่าอาหารแบบเหมาจ่าย
ตลอดระยะเวลาการเข้าค่าย
เขาก็อย่างที่เห็นว่ามีแค่นี้แล้วก็ไม่อิ่มหรอก
ข้อความที่เขาโพสต์เนี่ยเขาเขียนแบบนี้
ค่าอาหารในค่ายรอดอหนึ่งพันสามร้อยบาทก็จะแบบว่าจุดปล
จริงแล้วมันมีแกงส้มด้วยแต่เนี่ยกินไม่ได้
เลยขอแม่ครัวว่าขอไก่เพิ่มได้ไหมแม่ครัวไม่ให้
ปลสองวันพิธีปิดก็เลยไปถามครูฝึก
ครูฝึกก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ครัวชุดนี้จะไม่ได้มาในปีหน้าแล้วครับ
แต่นี่คิดว่าเอ๊ะเปลี่ยนมากี่ชุดแล้วมันก็คงจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
แล้วพันสามได้แบบนี้มันจะคุ้มไหมอะไรแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นดราม่าที่มันเกิดขึ้น
จากแชร์ไปนะคนก็วิจารณ์เยอะว่ามันไม่เพียงพอกับการฝึกอะนะ
การใช้พลังงานโดยเฉพาะเงินที่เสียไปนะฮะ
น้องเขาก็เลยแบบเอาไปโพสต์ไว้ในโซเชียลแบบนี้
ก็เลยเอามาถามคุณผู้ชมเหมาะสมไหมกับ
ไก่น่องหนึ่งขนมชิ้นหนึ่งข้าวทัพพีเดียว นะครับ อืมฮะ